พากันไปที่นี่เลยนะ

คือมีชาวบ้านเขาคงจะอยากได้เนื้อคู่

ก็เลยไปที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง
ไปขอพงขอพรกับสารเจ้าแห่งนี้

ไม่อยากเหงาแล้วเฮ้ยสรุปได้อะ

ไปด้วยสิอยากได้เนื้อคู่

เนื้อคู่ทำไมต้องใช้สายลากจูงขนาดนั้นอะ

ตัวใหญ่นั่งเลยค่ะ

อยู่ที่ตำบลทรายขาวจังหวัดกระบี่

ก็คือเป็นสารเจ้าธรรมดาธรรมดานี่แหละ
ก็จะไปขอชงขอโชคขอลาบอะไรแบบนี้

เจอกับงูเหลือมขนาดใหญ่ มันใหญ่มันใหญ่ใหญ่
จริงครับประมาณกี่เมตร เท่าไหร่สี่เมตรเนี่ยเห็นเขียนอยู่หน้าจอเนี่ย
ใช่ประมาณสี่เมตร อ๋อคุณตาดีเนอะดิฉันไม่เห็นเลยเห็นแต่งูนะ
ความยาวมันประมาณนั้นแหละครับกำลังนอนขดตัวอยู่ใต้ตู้เก็บของภายในศาลเจ้าล่ะครับ
ก็ไปถามกับคนนี้ก็คือนางลักษณะภูนุสิตนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าว่าตนเองจะมาไหว้พระขอพรอยู่ดี
มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็เจอกับงูเหลือมขนาดใหญ่เมื่อเริ่มเทิมขนาดนี้
เจอปั๊บทำไง วิ่งสิครับอยู่ทำไม ทำยังไงอะ
โอ้โห ตั้งสตินะตั้งสติดี
ก็ต้องหนีออกมาก่อนแล้วก็ไปแจ้งชาวบ้านในพื้นที่บอก
มาช่วยดูหน่อยมาช่วยจับงูหน่อยงูตัวเริ่มเลยอยู่ในสารเจ้าเนี่ย
นี่แหละครับคุณลุงท่านนี้ที่อยู่ข้าง
ก็เลยมาช่วยจับเอาเชือกไปคล้องคอ
แม่คล้องอย่างกับคอสุนัขเลยมันเชื่องอะไรขนาดนั้น
สายจูงนึกว่าไปเจอสุนัขลูกแมวอะไรอย่างนี้ใส่สายจูงออกมา
คือคุณลุงก็คงจะมีความสามารถเรื่องพวกนี้นะครับ
สุดท้ายก็ลากมันออกมาแบบนี้แล้วก็พามันออกไป
ไม่รู้ไปปล่อยไว้ตรงไหนนะน่าจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
นั้นเพราะว่ามันก็มีถนนข้างทางมีปงมีป่าอยู่แล้วนะครับ
เลยไม่ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมครับบอกกันมาเยอะเหลือเกิน
คุณชนะมันเห็นไม่ชัดมันเห็นงูไม่ชัด

เพราะว่าบางทีงูมาเนี่ยเขาอาจจะให้โชคให้ลาบ

ดูบริเวณข้างงูว่าเอออะไรที่งูมันอยู่ใต้นั้น
เนี่ยขดเคี้ยวเงี้ยวงอ
เป็นตัวเลขหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้

แต่ผมชี้ให้ดูชัดว่านี่คืองูอยู่ข้างล่าง
คือต้องวงให้เห็นชัด ว่าต้องดูตรง นี้ งูตัวสีเหลืองเลย เนาะ

ส่วนไอ้ที่เหลือกี่ตัวไม่รู้ไปดูกันเอาเอง
เหลืองมีสี สี

เป็นเรื่องราวของความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ

ส่วนเรื่องของงูถ้าเจอก็ให้เจ้าที่เข้ามา
ดูแลออกไปนะเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย